คุณผู้ชมก่อนจะขับรถขับราไปไหน
ตรวจสอบสภาพรถของท่านหน่อยนะครับ
เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ไฟไหม้รถครับ
เพราะว่ารถคันนี้คือชำรุดทั้งแบตเตอรี่หมด
แล้วก็คนขับรถลงไปสำรวจรถของตัวเอง

ยังพบว่าสายน้ำมันรถรั่วด้วย
อยู่ไฟก็ลุกพลึบขึ้นมาทันทีเลย
เจ้าหน้าที่ก็เร่งฉีดน้ำระงับเหตุไฟไหม้รถเก๋ง
ทะเบียนกไก่จจสี่ห้าสองสามนครนายกซึ่งเกิดไฟลุกไหม้ที่ห้องเครื่อง
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณบริมถนนสายนครนายกนางรอง
ช่วงสามแยกทางเข้าน้ำตกวังยาวนะครับ
ซึ่งคนขับรถคันนี้คือนายนิพนธ์มังสาได้เล่าให้ฟังบอกว่า
ขับรถกลับบ้านซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุแล้วนะ
แต่ทีนี้เอ๊ะทำไมรถมันดับนะครับก็ลงไปดู
เปิดกระโปรงหน้าดูเพราะว่าแบตเตอรี่หมด
แล้วก็สำรวจไปสำรวจมาพบว่าสายน้ำมันรถรั่วด้วย
แต่ครู่เดียวเองนะฮะก็เกิดประกายไฟขึ้น
แล้วไฟก็ลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
เขาบอกว่าโชคดีมากที่ตอนนั้นเขาลงจากรถมาแล้วนะฮะ
คุณผู้ชมไปฟังเสียงผู้รอดชีวิตหน่อยครับ
ตอนนั้นเรากำลังขับอยู่หรือว่าอะไรพี่ จอดแล้วครับจอดแล้วพอดี แบตมันหมด ตอนนี้สายมันแตกออกมาเลย แบตมันหมด ครับ อ๋อแล้วตอนนั้นเราหนีออกมาทันไหมพี่?
กำลังจะไปไหนอะพี่ เข้าบ้านครับ กำลังจะกลับเข้าบ้าน บ้านอยู่ไกลไหม
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ก็มาดับไฟเรียบร้อยแล้วนะฮะ

ก็ให้รถลากนำรถไปตรวจสอบ
หาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดไฟไหม้ต่อไปนะครับ